ได้เข้าแจ้งข้อหาสมคบกันฟอกเงินกับอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ซึ่งเจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธนะครับ
แต่ว่ายอมรับว่าสนิทสนมกับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ขณะที่สารอาญาก็ได้ยกคำร้องเพิกถอนหมายจับพระธรรมชโย

ทำให้พระธรรมชโยต้องรับทราบข้อกล่าวหา
ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ
ขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย

ในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเดียวกันกับนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
ที่ถูกควบคุมตัวในข้อหายักยอกทรัพย์ของสหกรณ์กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหานานกว่าหกชั่วโมง
โดยนายสุภาชัยยังคงให้การปฏิเสธในข้อหานี้
แต่ยอมรับว่ามีความสนิทสนมกับพระธรรมชโยจริง
รวมถึงให้การเชื่อมโยงถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
แต่รายละเอียดอื่นนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ท่านก็รู้จักสนิทกับ ทางท่านธรรมชโย
โดยโดยทางโดยทางธรรมกายก็แต่งตั้ง
นะครับ ได้เรื่องได้ได้ได้ข้อแตกต่าง
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า

นะครับก็มีชื่อเฉพาะระหว่างท่านกับ
ทางคุณสุประชัย
จะไม่ได้ใช้เรียกว่าสุประชัยหรอก
แต่จะมีชื่อเฉพาะที่เรียกต่อกัน
ขณะเดียวกันอายการยังย้ำชัดเจน

ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เท่านั้น

ซึ่งทั้งหมดนั้นจะมีผลต่อการพิจารณา

กรณีที่เขาป่วยหรือในกรณีที่ไม่ป่วยหรือในกรณีที่นั่นเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะมีหมดนะครับทั้งสถานที่ต่างๆเนี่ยขอให้เราปฏิบัติตามกฎหมายเหมือนเช่นบุคคลทั่วๆไปปกติทำถ้าผู้ต้องหา นะฮะบุคคลทั่วไปเนี่ยเจ็บ ป่วยจะทำยังไงในทางกฎหมายเขาก็มีวิธีการอยู่นะครับถ้า คุณจะมารับทราบข้อหารวมทั้งการให้สิทธิประกันตัวต่างๆ

เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายจริง

พระธรรมชโยไม่มีส่วนรู้เห็น

ถอนออกหมายจับพระธรรมชโย

โดยชอบแล้ว ทำให้สถานะ

ยังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ต่อไป